คุณผู้ชมคะคนรักกันคนคบกันเนี่ย
คือถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหึงหวงมากเท่าไหร่
ก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งยิ่งอึดอัดมากเท่านั้น
คราวนี้ฝ่ายชายค่ะหึงมากหวงฝ่ายหญิงมาก
ถึงขั้นขู่จะฆ่าฝ่ายหญิงยกครัวเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ตอนนี้ครอบครัวของฝ่ายหญิงก็กังวลแล้วก็กลัวแล้ว
ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนดีไม่รู้ว่าฝ่ายชายจะมาทำเหตุแบบที่โพสต์ขู่หรือเปล่า
มันเป็นเรื่องน่ากลัวค่ะเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนางสาวนัทธิดา
เหียดไทยสงศ์หรือว่าคุณน้อยอายุสามสิบสามปีนะคะ
เป็นชาวบ้านที่บุรีรำค่ะชาวบ้านบุตาพวงที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ซึ่งทุกวันนี้ทางคุณน้อยทำงานอยู่ที่ชนบุรี
แล้วก็โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือผ่านผู้สื่อข่าวนะ
บอกว่าถูกแฟนใหม่คือนายวินัยอินฉ่ำอายุสี่สิบสามปีเนี่ย
จะฆ่ายกครัวของฝั่งฝ่ายหญิงเพราะว่าฝ่ายหญิงกำลังจะขอแยกทาง
ทนไม่ไหวไงผู้ชายขี้หึงแล้วหึงแบบไม่มีเหตุผล
ผู้หญิงเองก็อึดอัดอยากจะขอห่าง
ทีนี้ เราก็เลยไปสอบถามเพื่อนของคุณนัทธิดา
เพื่อนเนี่ยชื่อว่าคุณสิรินภาสิรินภาไตรนิคมนะคะก็บอกว่านายวินัยฝ่ายชายเนี่ยนะ
พอเพื่อนเห็นข้อความเพื่อนตกใจค่ะรีบมาบอกทางครอบครัวของนางสาวณัฐธิดาเนี่ยให้ระวังตัวเลย
ไม่รู้ไงว่าฝ่ายชายเนี่ยจะมาก่อเหตุเมื่อไหร่จะมาก่อเหตุจริงหรือเปล่าเนี่ย

แฟนใหม่ก็ทำท่าว่าจะเลิกกันก็เลยขู่ครับแล้วทางทางพี่เองเนี่ยได้รับได้รับข่าวจากเพื่อนว่าเขาจะมาขู่ถึงบ้านเนี่ย
ตัวพี่เองเนี่ยวิตกกังวลหรือกลัวอะไรไหมครับ
กลัวเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวคงได้เห็นหน้ากันอะไรอย่างนี้ไง
แล้วเขาบอกว่าคนที่มึงรักคนอะไรอย่างนี้น่ะมันจะมีข้อความไง เราก็เลยกลัว
นี่ค่ะหลังจากที่คุยกับเพื่อนไปแล้วนะไปคุยกับแม่ของนางสาวณัฐธิดาบ้าง
คุณแม่สมคิดสำรวมวงบอกว่าตอนนี้
แม่เนี่ยเอาข้อมูลเอาหลักฐานต่างคือแคปหน้าจอต่าง
โพสต์มาไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สพเฉลิมพระเกียรติ
ไม่รู้ว่าวินัยมันจะมาหาแม่มันจะมาฆ่าทำจริงหรือเปล่า
แม่ก็เลยต้องหอบเสื้อผ้าไปอยู่บ้านญาติ

กลัวไหมคุณแม่กลัวไหม คุณกลัวทั้งบ้านเลยกลัวไหม เหรอครับ กลัวจ้ะ กลัวจ้ะ

เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวแวะเวียนมาดูบ้านคุณแม่บ่อยนะ
แล้วเดี๋ยวจะประสานไปที่ท้องที่ใกล้เคียง
ถ้าไปเจอตัวนายวินัยคนที่เขียนขู่ฆ่ายกครัว

แล้วก็เดี๋ยวจะต้องดำเนินการตามกฎหมายทันทีเลยนะคะ